ดูเรื่องของคนอยากโชว์กันหน่อย
ยกล้อเนี่ยคนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะยกล้อ

เอาเท่ไหมดูคลิปค่ะ

เพราะท่านไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะคะเนี่ย
รถจักรยานยนต์ทับขาด้วยนะคะช็อตนี้นะคะ

เป็นพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
กลางถนนเลยยกล้อโชว์ซะเลยนะคะ

รถจักรยานยนต์พอมันพลิกคว่ำแล้ว
มันไม่ไปกระเด็นชนกับรถยนต์ที่เขาขับมา

ตอนแรกที่เราเห็นตามคลิปก็เหมือนจะลุกขึ้นไม่ไหวอะค่ะ

สรุปสุดท้ายก็มีคนเข้ามาช่วยนะคะ
เป็นพลเมืองดีซึ่งเขาเห็นเหตุการณ์นั่นแหละ

มันอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ
เป็นภาพพี่วินนะคะที่อุบลก็มี
อุบลเขาบอกว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่น
คำว่ากลุ่มวัยรุ่นแสดงว่ามากันหลายคนมากันหลายคัน

และเป็นถนนชนบทก็เลยรถไม่ค่อยมี

คลิปนี้เจ๊ม้อยวีพลัสค่ะเอามาโพสต์ไว้นะคะ

ถนนค่ะไม่ใช่สนามแข่งนะคะ

กลุ่มนี้ไม่เคยหมดไปจากสังคมจริง
ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยต่อผู้ใช้รถใช้ถนน
บรรยากาศยามเย็นขี่รถเล่นเมืองอุบล
อันนี้เป็นแคปชั่นของเขานะคะ
ในภาพจะเห็นว่ามากันเจ็ดแปดคันค่ะ

ใช้คำว่าไม่กลัวตายกันเลยทีเดียวนะคะ
เสียงท่อดังสนั่นหวั่นไหวไม่สนใจคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน

ต่อว่านะคะบอกว่าทำแบบนี้ไม่กลัวกฎหมายไม่ว่าหรอก
แต่มันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนใช้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ไม่อยากจะคิดสภาพว่าถ้าเราขับผ่านไปในเส้นนั้นในเวลานั้นพอดีเนี่ย
คือเราจะหวาดเสียวขนาดไหนคือกลัวว่าจะโดนชนไหม

ริง ค่ะ อื้อหือนึกว่าไม่ออก